เดี๋ยวดิฉันพาไปดูอะไรอย่างหนึ่งที่มันก็สวยงาม

คุณแม่ไม่รู้ว่าเราสองคนเตรียมของมาเยอะ
ไปดูดีกว่าว่าความสวยงามที่ที่ฉันบอกแล้วก็กำลังหาเนี่ยมันคืออะไร
นี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูอะไรครับ สวยไหมล่ะ
ดูบรรยากาศซะก่อนคุณค่ะนี่คือความสวยงามของบรรยากาศในการจัดงานวันเพ็ญนะคะคุณผู้ชม
ที่จังหวัดกาลสินคือนี่ค่ะที่เห็นอยู่เรียงรายสวยงามแบบนี้เขาเรียกว่าทุง
ทุงมาจากคำว่าทงกับตุงค่ะค่ะเป็นการเรียกของชาวอีสานนะคะที่ทำสิ่งนี้ออกมา
แล้วก็นำมาประดับภายในงานนี้ค่ะที่บริเวณพระธาตุยาคูตำบลหนองแตน
อำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาลสินครับเนี่ยบรรยากาศแห่งการแห่ทะเลทุง
เขาทำจากไหมพรมใช่ไหมคะ
เอามามัดกับไม้ที่ผูกกันเอาไว้
มัดรวมกันเอาไว้ให้เป็นเหมือนแฉกแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ร้อยต่อลงมาสวยงามมากเลย

ค่ะใช่ไปทำที่จังหวัดเลย

ผมเชื่อว่าเขาทำแบบนี้ต้องมีจุดประสงค์แน่เลย
แน่นอนค่ะเขาทำขึ้นมาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา

แล้วก็หมายรวมถึงว่าจะเหมือนเป็นบันไดไปสู่สวรรค์
เพื่อสื่อถึงความหมายระหว่างมนุษย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันนี้เขาเชื่อว่ามันน่าจะเป็นบันไดไปสู่สวรรค์
แล้วเขาก็เชื่อแบบนี้กันมาแต่โบร่ำโบราณนะคะ
และนอกจากนี้แล้วก็ยังถือว่าการร่วมกันทำทุง
เป็นการสร้างความสามัคคีของประชาชนคนในพื้นที่
แล้วก็เป็นการแสดงพลังศรัทธาในพระพุทธศาสนาด้วย
แล้วก็แน่นอนล่ะค่ะมันคือความสวยงาม
เวลาเอาทงจากแต่ละชุมชนที่ทำออกมาแล้วมารวมกันแบบนี้
มันก็กลายเป็นทุงหลายอันวางร้อยเรียงตั้งรวมกัน
แล้วก็เหมือนมองไกลก็เป็นเหมือนทะเลทุ่ง
มีน่าล่ะเขาถึงบอกเป็นทะเลทุงใช่ไหม
ถุงมีทุงหลายอันก็จะเป็นทุงทุงทุง
ไม่ใช่เป็นทุลุงทุ่งแช่อย่างนั้นปะโถ
หมายถึงก็มีทุงมีไอเนี่ยที่เขาเล่ามาเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมด
กว้างใหญ่ยังก็ทะเล ใช่ดูแล้วละลานตาสวยงามมากจริง
กลางวันก็สวยแบบหนึ่งดูกลางคืนก็งดงามอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าถ้าใครเนี่ยนะยังไม่เคยเห็นได้ด้วยตาของตัวเองนะ
ก็จะต้องไปสัมผัสได้เลยนะ
ที่งานบริเวณพระธาตุยาคูจังหวัดกาลสิน
เขาก็จัดเฉพาะในช่วงค่ำคืนเดือนเพลที่มีงานประเพณีกัน
อันนี้เราเล่าสู่กันฟังเพราะว่าเราก็นำเสนอเรื่องราวของการทำบุญ
ที่บริเวณพระธาตุยาคูกันมาสองสามวันแล้ว
จะได้เห็นบรรยากาศของการทำบุญของพี่น้องชาวอีสาน
โดยเฉพาะที่กาลสินที่เขาก็มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันไปด้วยนะคะ
นี่ไงลูกหลานเด็กเขาก็ไปร่วมประเพณีกัน
โตขึ้นมาเขาก็จะได้มีบรรยากาศว่าเออตอนเด็กเคยมาร่วมงานแบบนี้